ที่เขาเจอเด็กพลัดตกลงมาแล้วอยู่ข้างหน้าตำแหน่งกลางล้อพอดีเนี่ย
จะเบรกทันไหมไปชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันครับ
เนี่ยนะฮะตกลงมาจากรถตู้นะครับด้านหลัง

คล่อมกลางล้อครับคุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะครับ
คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกวินาที
ขณะที่เด็กชายชาวจีนรายหนึ่งพลัดตกมาจากด้านหลังของประตูรถตู้
แล้วก็ตกลงมาที่พื้นหลังจากนั้นก็มีคนมามุงเนี่ยนะครับ
ที่เด็กจะพยายามยืนแต่ว่ายืนไม่ทันครับ
ก็ทำให้เข้าไปติดอยู่ตรงกึ่งกลางของล้อรถยนต์คันหนึ่งที่ขับตามมาด้านหลังพอดิบพอดีครับ
ท่ามกลางความตื่นตกใจของคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากรถทั้งสองเนี่ยกำลังที่จะเคลื่อนตัวตามสัญญาณไฟจราจร
บริเวณสี่แยกในเมืองเจ้าตงมณฑลยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
แต่ประตูด้านหลังของรถตู้ปิดไม่สนิทครับทำให้เปิดเผยอขึ้นขณะที่รถ
เนี่ยพุ่งตัวไปด้านหน้าแล้วเด็กก็พลัดตกลงมาพอดีหลังจากที่เด็กชายรายนี้
ตกลงมาจากรถนะครับคนขับรถตู้และคนที่เดินทางมาด้วยก็จอดรถแล้ว
วิ่งลงมาทันที รถคู่กรณีครับก็ถอยรถออกจากจุดเกิดเหตุ เพื่ออำนวยความ
สะดวกในการช่วยเหลือนำตัวเด็กออกมาจากใต้ท้องรถเก๋งได้อย่างปลอดภัยใน
ที่สุดอะค่อยโล่งอกโล่งใจหน่อยนะครับก่อนจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาค่ะ
อาการบาดเจ็บตำรวจท้องถิ่นยืนยันนะครับว่าเด็กชายรายนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
ต้องบอกว่าปฏิหารมีจริง ค่ะคือดีที่น้องเขาลุกขึ้นยืนไม่ทัน
ถ้าลุกขึ้นยืนเนี่ยความสูงของน้องอาจจะถูกรถชนแต่น้องเขา